หมู่บ้านจัดสรรที่ปฐุมธานีนะครับ
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้ว

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นขาไหมฮะ
ปีนลงมาแล้วค่ะ ปีนลงมาแล้วนะฮะ
โอ้คลุมไอ้โม่งเลยนะ เดินเข้ามาในบ้านเลยนะครับ อืม
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะฮะคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายแหละครับ
ก็แต่งกายมิดชิดปิดบังใบหน้าปีนกำแพงรั้วบ้านเข้ามาก่อเหตุลักษัพ
ของมีค่าของชาวบ้านในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็กล้องอีกตัวยังจับภาพคนร้ายเดินไปมาบนถนนในหมู่บ้านในตอนกลางคืน
อย่างสบายใจเหมือนเลือกช้อปปิ้งเลยนะว่าบ้านไหนจะตกเป็นเหยื่อนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะฮะเกิดเมื่อตีสามของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
หมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้นะครับอยู่ในพื้นที่คลองห้าตำบลบึงคำพร้อยที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ทีนี้อาสาสมัครดูแลหมู่บ้านก็คือคุณอาวีรชัยรัศมีอายุห้าสิบห้าปีร้องเรียนผ่านสื่อมาบอกว่าโอ้โห
ในหมู่บ้านตอนนี้อยู่กันอย่างหวาดภาวะได้รับความเดือดร้อนนะฮะเพราะคนร้ายเนี่ย
มาก่อเหตุลักษัพบ่อยครั้งมีผู้เสียหายแล้วหลายหลัง
เคยไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สพลำลูกกาแล้ว
แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะครับ
ส่วนภาพที่เห็นนะฮะบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย
มันคล้ายกับครั้งก่อนเลย
แล้วก็ถือว่าคงมาป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้านมานานแล้ว
รู้เลยว่าบ้านหลังไหนเป็นยังไงมีคนเข้าออกยังไง
มีคนอยู่หรือไม่ยำค่ำคืนนะครับ
อาสาสมัครที่ดูแลหมู่บ้านยังบอกอีกนะครับ
คนในหมู่บ้านตั้งไลน์กันนะคุณ
แจ้งเตือนข่าวสารเพื่อดูแลกันเอง
เมื่อไหร่ที่บ้านนั้นมีโจรเข้า
ก็จะแจ้งบ้านอื่นให้รับทราบด้วย
หรือเมื่อไหร่ที่เห็นโจรแบบจ่ะ
ก็จะรีบแจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์เลย

แต่ทีนี้ครับมันยังจับไม่ได้สักทีเลยนะฮะ

ก็ไม่ได้รับความสนใจจากเจ้าของเลยนะฮะ
ลูกบ้านบ่นอุบเลยบอกว่าจ่ายค่าส่วนกลาง
เดือนละตั้งหกร้อยห้าสิบบาทต่อหลัง
แต่ความปลอดภัยไม่มีเลย
ก็วอนให้ตำรวจเข้ามาช่วยหน่อย
เพราะไม่งั้นลูกบ้านเขาก็ไม่ได้หลับได้นอนนะคุณนะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เข้ามาดูแลความเป็นอยู่ของลูกบ้าน

เจ้าของโครงการเนี่ยควรจะมีความรับผิดชอบ
ดูแลความเป็นอยู่ของลูกบ้านให้มากกว่านี้
ขอความกรุณาจากสภ.ลำลูกกา

ทั้งเจ้าของโครงการแล้วก็ตำรวจด้วย
คือตำรวจก็มาแหละแต่ว่ามันยังจับโจรไม่ได้นะครับ
ขอให้จับตัวคนร้ายได้เร็วแล้วกันนะคะ